นาฬิกายี่สิบแปดนาทีกลับมาติดตามข่าวเย็นไทยรัฐนะครับ
ครับคนที่เป็นคนร้ายในเรื่องนี้คือตำรวจ
แล้วก็ขโมยของของตำรวจด้วยกัน
ในที่ทำงาน ในที่ทำงานด้วย ในที่ทำงานด้วย
แสบปะล่ะนี่ฮะนี่คือที่ทำงาน
เดี๋ยวสุดท้ายจะเฉลยว่าที่ไหน
เหตุการณ์นี้นะครับเกิดขึ้นที่หน่วยตำรวจหน่วยหนึ่งแถวอารี
ผู้ชายคนนี้ยศสิบตำรวจเอกนะครับ
คือถูกให้เข้าเวรนะฮะวันเว้นวันนะครับเป็นเวลาหนึ่งเดือน
จากความผิดเก่าความผิดเก่าคือ

รู้ไหมว่าเดินค้นห้องใคร
ค้นห้องผู้กำกับ ใจไม่ถึงคงไม่กล้าทำ
ค้นห้องภูมิกับไม่พอนี่เดินตามโต๊ะเพื่อนร่วมงานครับ
แล้วก็เอาเงินในลิ้นชักเดินโต๊ะนั้นขยับโต๊ะนี้
พฤติกรรมแบบนี้พฤติการแบบนี้กล้องวงจรปิดมันจับไว้ได้หมดนะครับ
ผู้เสียหายมีห้าคนความเสียหายรวมกันแล้วประมาณ หกพัน บาทได้นะครับ
มีคำสั่งให้คนทำผิดลาออกซะจากราชการ
แล้วก็ไม่ได้มีการลงโทษอะไรนะฮะ
คือในทางกฎหมายแล้วเนี่ยเพื่อนนะฮะก็ถามว่า
เฮ้ยให้ลาออกแบบนี้ช่วยกันเปล่าล่ะ
ถ้าทำแบบนี้ช่วยกันหรือเปล่านะครับ
ขณะที่รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ท่านสั่งตั้งคณะกรรมการสอบวินัยร้ายแรงและดำเนินคดีอาญาเด็ดขาด
กับตำรวจสังกัดต่อชดนี่เฉลยแล้ว
กับตำรวจสังกัดต่อชดนะครับที่ลักทรัพย์เพื่อนร่วมงานนะครับ
โดยมีการแจ้งความที่สนบางซื่อเอาไว้
ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับวันที่สามสิบตุลาคมที่ผ่านมานี้เองนะฮะ
ก็สั่งการให้ท่านผู้บัญชาการตำรวจตะเวนชายแดนเนี่ย
แจ้งความดำเนินคดีกับตำรวจชั้นประทวนนายดังกล่าว
อีกทั้งได้สั่งการให้สอบวินัยร้ายแรง
เพื่อให้ไม่ให้บุคคลอื่นเอาเป็นเยี่ยงอย่าง
ถึงแม้ว่าตำรวจนายนี้จะทำเรื่องขอลาออกแล้วก็ตาม
แต่ไม่มีผลนะไม่มีผลกับการที่ได้ตั้งคณะกรรมการตรวจสอบทางวินัย
ทั้งนี้ยืนยันว่าไม่มีการปกป้อง
และจะดำเนินคดีทั้งวินัยและอาญาจนถึงที่สุดครับ
นี่ครับตำรวจขโมยตำรวจฮะ ค่ะ